คุณผู้ชมครับหลังจากมีการแจกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ให้กับผู้มีรายได้น้อยนำไปใช้
ตอนนี้เริ่มเห็นปัญหาที่เกิดขึ้น
คุณผู้ชมครับนอกเหนือจากการรูดบัตรนะครับ
ที่บอกว่าบางทีก็รูดไม่ได้รูดช้าบ้าง

แต่ล่าสุดเนี่ยมีบรรยายงานว่าร้านที่มหาสารคามนะครับ
เขาไปเปลี่ยนวงเงินในบัตรเป็นเงินสด
เรื่องนี้นายสนทิรัฐสนทิจิระวงรัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงพาณิชย
ก็สั่งการให้พาณิชย์จังหวัดเข้าไปตรวจสอบการดำเนินโครงการ
ร้านธงฟ้าประชารัฐตามที่ได้รับร้องเรียนว่ามีการดำเนินการผิดวัตถุประสงค์ที่รัฐบาลตั้งเอาไว้
โดยให้ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนำวงเงินที่ใช้ไปแลกซื้อสินค้า สองร้อยถึงสามร้อย บาท
หักเป็นส่วนต่างแล้วก็เปลี่ยนเป็นวงเงินสดแทนครับ
โดยร้านค้าที่ได้รับรายงานอยู่ในพื้นที่จังหวัดมหาศาลคาม
คาดว่าจะทราบผลในประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนี้นะครับ
การกระทำดังกล่าวก็ไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของรัฐบาลที่ต้องการจะให้ความช่วยเหลือ
เรื่องของการลดค่าครองชีพของประชาชนตามเงื่อนไขในการใช้บัตรนะฮะก็ไม่สามารถแลก
เจ้าของร้านทันทีครับ ส่วนผู้ที่มีสิทธิ์ร่วมกระทำความผิดนี้จะถูกตัดสิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
และต้องคืนเงินให้แก่ทางราชการ
รวมทั้งอาจจะมีโทษตามที่กฎหมายกำหนดด้วยนะครับ
ไปดูทางใต้ครับที่กระบี่นายถาวรพลเดชนะครับ
ผู้จัดการสากรการเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าทกศ.
ที่กระบีบอกว่า ตั้งแต่เปิดให้ประชาชนใช้บัตรประชารัฐ
ในการซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
มีประชาชนที่รับบัตรไปซื้อวันหนึ่งประมาณกว่าร้อยคนทีเดียวครับ
แต่ว่าปัญหาของประชาชนตอนนี้ก็คือ
บางรายยังไม่ได้รับบัตร
และจุดสำหรับการจำหน่ายในกระบี่มีเพียงสิบเอ็ดเครื่องครับ
ยังไม่กระจายไปทั่วถึงทั้งแปดอำเภอ
ก็หลังจากนี้จะมีถ้าเกิดว่าเมื่อได้เครื่องรูดบัตรมาแล้วมากขึ้นเนี่ย
ว่าจะมีประชาชนเริ่มไปใช้จ่ายได้มากขึ้น
สำหรับที่กระบี่นะครับมีผู้ใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐประมาณ สี่หมื่น คน
วงเงินประมาณ แปดสิบ ล้านบาทต่อเดือนครับ
ปิดท้ายไปดูอีกหนึ่งจังหวัดก็คือที่อุบลขออภัยครับอุดรธานีครับ
ทางด้านของนางสมฤดีตรีเมืองสองครับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาบอก
ทำให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รูดบัตรซื้อสินค้าที่ร้านขนาดใหญ่ในตัวเมืองอุดรธานี
ก็มีสิทธิ์ไม่ได้ต้องไปซื้อที่ในเมืองแทนนะครับ
ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านไปประมาณ ห้าถึงหก กิโลเมตรก็เสียค่าเดินทางกันไป
ที่สำคัญเนี่ยประชาชนส่วนมากเป็นคนชะลาสิครับ
อยู่ต่างจังหวัดแล้วก็เป็นผู้พิการด้วยนะฮะ
ใช้บัตรจำนวนมากมันก็ต้องรอนานหน่อย
เดินทางไปไกลด้วยต้องรอเข้าคิวนาน

ติดตั้งเครื่องรูดบัตรที่ร้านค้าประชารัฐ

ซื้อไกลแล้วก็รอคอยนานนะครับ

ก็น่าเห็นใจพี่น้องประชาชนบางทีเนี่ย

ต้องเดินทางออกจากหมู่บ้านไปไกลหลายกิโลเมตร

แล้วก็เสียเงินค่าเดินทางด้วยนะครับ